ตะกี้พ่อเจ้าหลวงตูนรอบนี้ลุงตู่นายกรัฐมนตรี
ลุงตู่จะไปอยู่ที่คำชโนธจังหวัดอุดรธานี
แต่ชาวบ้านพอรู้ว่าลุงตู่จะมาตะโกนถามมาทำไม
คนถามแสดงว่าเกลียดลุงตู่มาทำไมช่วงบ่าย
ทำไมไม่มาช่วงเช้าเราจะได้มีแนวทาง
รอส่องทะเบียนรถลุงตู่กันอยู่ฮะ

ภาพเก่าของลุงตู่เตรียมจะเดินทางไปที่จังหวัดอุดรธานีวันนี้
แต่ครึ่งเช้าจะอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดครับ
และจะไปดูความก้าวหน้าในการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์

แต่ช่วงบ่ายสิช่วงบ่ายจะไปที่วังนาคินคำชโนธ
วังนาคินคำชโนธเนี่ยเป็นหนึ่งในหก
นำร่องท่องเที่ยวเปิดเมืองอุดรธานีชื่อว่าอุดรพลัสโมเดล

และที่สำคัญไปกว่านั้นคนรอส่องทะเบียนรถของลุงตู่
แต่ถ้าหากลุงตู่จะมาอยู่ที่คำชโนธ

ทันแล้วมันไม่ทันนะดิมันไม่มีทางทัน

ไปคุยมาให้จากที่ธรรมเนียบรัฐบาล
มีคนไปตรวจสอบมาให้แล้วจากธรรมเนียบรัฐบาลว่าลุงตู่
จะเดินทางมาที่อุดรธานีด้วยรถเอาผาด

หมายเลขทะเบียนของโตโยต้าเอาผ่านลุงตู่เนี่ย
กไก่วแหวนห้าสี่สี่ห้าอุดรธานี

จะใช้รถคันนี้ปฏิบัติภารกิจเช้าบ่าย
ดังนั้นเช้าจะอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด

ผู้ว่าสยามเปลี่ยนคันให้นายกนะ
มังเงกเลยนะ มังเงกเราเลยนะ

แต่ตอนนี้เป็นเหมือนกำหนดการ
เวลานายกจะไปไหนมาไหนท่านก็ต้องมีกำหนดการชัดเจนว่าท่านจะขึ้นรถลงรถ
ด้วยรถยี่ห้ออะไรทะเบียนอะไร
แคะมาแล้วจากที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะครับ
คนก็เลยตัดพอนักข่าวเลยถามลุงตู่
เมื่อวานนี้ถามลุงตู่ว่าลุงตู่จะเปลี่ยนกำหนดการได้ไหมจากช่วง
ช่วงบ่ายไปเป็นช่วงเช้า ถามลุงตู่หน่อยลุงตู่งงเลยฮะ สลับได้ไหม
ไม่สนใจภารกิจลุงตู่เลยสนใจแต่ตัวเลขนะครับ
ลุงตู่ก็เลยตอบแบบตัดพ้อน่ารักน่ารักฟังลุงตู่ ประชาชนในพื้นที่นี่ว่าทั่วประเทศเขาอยากให้ท่านนายกไปเช้าเพราะว่าจะได้ลุ้นหวยด้วยค่ะเพราะถ้าไปบ่ายอาจจะไม่ทันอย่างเงี้ย เหรออ๋อนี่นี่นี่นี่ประเด็นหลักไม่สนใจฉันเลยฉันดูรถซื้อหวยอย่างเดียว
ก็ไปแต่เช้าอะออกก็เจ็ดโมงกว่ามั้งตอนเช้ากลับเย็นๆอะโอเคนะ ขอบคุณจ้ะ ตอบยังถามว่าจะเปลี่ยนภารกิจไหม จากบ่ายไปเช้าไม่สนใจภารกิจฉันเลย นะครับแต่ก็บอกแล้วว่าจะอยู่ที่อุดรธานีตั้งแต่ช่วงเช้านะครับก็รอดูภารกิจลุงตู่กันแล้วกันเออ เออ
ขยับ ต่อแต่ยังอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีเอาละลุงตู่ยังไม่ไปไม่เป็นไรไปขอเองก็ได้ที่เกาะคำชะโนดฮะชาวบ้านก็ไปรอขอเลขเด็ดที่คำชะโนดมีพิธีบวงสรวงหน้าเกาะคำชะโนดมีนาคน้อย นาคน้อยเนี่ยไปชูไม้ชูมือคือเหมือนองค์ลงอะองค์ลงลุงตู่ไม่มาไม่เป็นไรดูนาคน้อยก็ได้วะค่ะ อา
งลงนาคน้อยฮะแล้วก็บอกใบ้ให้แนวทางมา

ให้ดูนาคน้อยเวลาร่ายรำอันนี้ด้านหน้า
มาแล้วจ้ะไม่ใช่พญานาคนะเออคือไม่ใช่ไม่ใช่บวชนาคนะแต่นี่คือพญานาค
เป็นนาคน้อยองค์เล็กนะครับ
หรือหากดูนาคน้อยชูไม้ชูมือเอามือมาให้ดูหน่อย
ชูไม้ชูมืออันนี้จ้านี่มือจ้า
เอาแล้วไงมือมันมีสัญลักษณ์อยู่
ให้ดูปลายมือให้ไปดูขมวดนิ้ว
มองซ้ายมองขวาอย่าเพิ่งละสายตาจากหน้าจอ

เอานี่มันท่ารำเขาไม่ใช่เหรอไม่ท่ารำต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง
แต่นี่คือท่าใบ้ ให้แนวทางมาอย่างชัดเจนนะครับหรือยังไม่สาแก่ใจขยับไปต่อ
ส่องอ่างน้ำมนต์ไปดูขันน้ำมนต์มองวนไปวนมามองมามองไป
สูดหายใจลึกๆสุประโชคหมดหมดการงานนี้ไม่มีทางได้
แต่คนที่เขามีแนวทางแล้วเขาสมพงษ์กับอ่างน้ำมนต์มันถีบที่ตาเลย
เอาที่ตามรายงานบอกว่าเขาเห็น ห้าสี่ศูนย์ และคนดีดนิ้วพัวเลย ใช่
มันไปประจวบเหมาะกับทะเบียนรถลุงตู่
ห้าสี่สี่ห้า เห็น ไหมล่ะที่จะให้คน พิจารณา
นี่เลยกลายเป็นแนวทางช่วงเช้าต่อให้ลุงตู่ไม่มาแคร์ซะที่ไหน
แล้วศูนย์อะ อะไรศูนย์ศูนย์ก็ไม่ต้องไปนับมันดิ
เอาเหรอ เออแล้วแต่ไงเอาแค่สองตัวไปก่อน
เป็นห่วงลุงตู่ลุงตู่เดินเหินเนี่ยเวลาไปอุดรเนี่ยท่านค่อยเดินนะ
เป็นห่วงกลัวไปสะดุดล้มอีก
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาดูแลตัวเองได้แล้ว ค่ะ